ของเราในวันนี้ต้องขอแสดงความเสียใจกับพิธีกรแชร์ข่าวสาวสตรองของเรา
ตุ๋ยพุทธชาตินะคะที่ได้สูญเสียคุณพ่อไปเมื่อเช้าวานนี้ค่ะ
ซึ่งคุณพ่อของอาตุ๋ยเนี่ยคุณพ่อเผชิญพงศุชาติ
วัยเจ็ดสิบสองปีได้จากไปอย่างสงบเมื่อช่วงเช้าวานนี้
ซึ่งก็ตรงกับวันเกิดของคุณพ่อพอดีเลยนะคะ
โดยครอบครัวทำพิธีบำเพ็ญกุศลไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน
ที่วัดเชตวันจังหวัดลำปางค่ะทั้งนี้คุณพ่อยังได้อุทิศร่างกายให้เป็นประโยชน์กับการศึกษา
สำหรับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วยนะคะ
ไปฟังเสียงอาตุ๋ยให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเมื่อวานนี้กันหน่อยค่ะ
คือพ่อเนี่ยทั้งบริจาคดวงตาอวัยวะนะคะแล้วก็อุทิศร่างกายเป็นอาจารย์ใหญ่ด้วย
สามสิบอะเลี้ยงเพลเสร็จ แล้วก็จะส่งตัวคุณพ่อมชเขาจะมารับตอนบ่ายโมงค่ะ
ช่วงนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปที่อาตุ๋ยโพสต์เมื่อคืนนี้กันหน่อยนะคะ
ตุ๋ยเนี่ยกำลังนวดเท้าให้คุณพ่อแล้วก็บรรยายว่าการตายเป็นของธรรมดา
ถ้าเราให้และรับความรักอย่างเต็มที่ถึงที่สุดการจากลาก็จะไม่เสียใจนัก
ตุ๋ยบอกแบบนี้ด้วยนะคะว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดเป็นวันที่คุณพ่อมาถึงและจากไปเมื่ออายุเจ็ดสิบสอง
เลขทะเบียนรถของคุณพ่อก็เจ็ดสองเจ็ดสอง อาตุ๋ยแอบติดตลกด้วยนะคะว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนอืม ค่ะ
คงบนล่างสลับสับเปลี่ยนกันทุกประตูคุณผู้ชมคงจะรู้ว่าดิฉันหมายถึงอะไรนะคะ
แต่ก็เป็นการจากไปอย่างสงบนะคะเออก็แปลกดีเหมือนกันนะเพราะว่าคุณพ่ออาตุ๋ยเนี่ย ได้จากไปในวันเกิดพอดิบพอดีเลย
เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ ใช่แต่ยังไงบันเทิงไทยรัฐก็ต้อง
ขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสียในครั้งนี้กับครอบครัวอาตุ๋ยด้วยนะคะ